Pajero Sport Design for Perfection แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
ร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง หืมกับวัน
สวยอร่อยแบบนี้นะคะกับเชฟกระทะหล่อเนี่ยทุกวัน

พฤหัสนะคะ เวลาบ่ายโมงตรงอร่อยอร่อย ค่ะ อืมพี่กาวค่ะ เวลานี้เป็นเวลาที่น่ากินที่สุดแบบ

เหรอไหนไหนอะไรยังไงน่ากินอะ
นี่ นี่

เชฟค่ะน่ากินมากอะ

แชะอุ๊บ

เชฟกระทะหล่อ
เปิดตัวเชฟกระทะหล่อคนใหม่ประจำสัปดาห์นี้เชฟออฟค่ะ
เจ้าของร้านคาเฟ่ฮอตดอกผู้ชอบทำและทานฮอตดอกเป็นชีวิตจิตใจ
จนเรียกเขาว่าเป็นเจ้าแห่งการทำฮอทดอกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
เพราะพอเรียนจบกลับมาจากประเทศอังกฤษปุ๊บ
เชฟออฟก็ตัดสินใจเปิดร้านที่เต็มไปด้วยเมนูฮอทดอกหน้าตาน่าทานแบบนี้ปั๊บ

ต้องขอไปดูของจริงกันแล้วล่ะค่ะว่า
เมนูฮอตดอกที่เชฟนำมาฝากวันนี้จะหน้าตาน่าทานขนาดไหน

ขอต้อนรับเชฟออฟค่ะ สวัสดี ค่ะสวัสดี ค่ะครับสวัสดีครับ

เชฟเขาบินตรงจากลอนดอนกลับมาหาอภิษเลยนะ
เกาก็บินตรงจากลอนดอนมาหาเชฟเลยนะ
เชฟเขาเรียนจบมาจากประเทศอังกฤษ
เป็นแบบว่านำเข้าพวกเครื่องมือแพทย์
ทำไมไม่เป็นหมอไม่ไปเป็นแบบนักธุรกิจ

ก็ปกติทำให้ที่บ้านทานด้วยเพื่อนด้วย

เราเลยต้องทำอาหารเองหรือว่าเราชอบตั้งแต่เด็กเลย

แต่ว่าก็จะเป็นอาหารที่สามารถทำกินได้ง่ายๆ อื

วัตถุดิบอะไรเยอะมาก งั้นสำหรับวันนี้มารายการแม่บ้านประจันบานทั้งทีเนี่ย มาทำ อะไรเออทำอะไรดี อย่าบอกไข่เจียวเหมือนที่พี่ไอซ์บอกนะ ไข่ เจียวอ๋อไม่ครับเป็นอะไรที่มัน

มีร้านด้วยเหรอมีร้านอยู่ที่ไหนอะ

อันนี้เป็นเมนูที่มีอยู่ที่ร้าน

คือสามารถทานได้ชักวันเย็นทั้งวันเลย

ถ้าอย่างนั้นเริ่มเลยให้เราทำอะไรก่อนดีอะ
ก็เดี๋ยวผมจะรับหน้าที่ทำขนมปังกับไส้กรอกให้นะครับ

นี่จะบอกว่าออฟระวังไว้นะ
ใช่สามารถเอาเบคอนลงไปเจียวบนกระทะได้เลย

ว่าเดี๋ยวไขมันเนี่ยมันจะละลายออกมาเป็นน้ำมันอยู่แล้ว

อ่าเขาไปที่พันสอง ใส่เบคอน

เชฟอะเดี๋ยวทำอะไร ผ่าขนมปังเหรอ?
เวลาฮอตดอกเนี่ยเราก็ต้องผ่าขนมปังก็ออกครึ่งหนึ่งก่อน

ก็ผ่าลงไปครึ่งหนึ่งประมาณนี้ก็พอครับ
เพราะว่าถ้าเราผ่านลึกลงไปมากกว่านี้เนี่ย

เพราะว่าเราต้องใส่ไส้กรอกแล้วก็ต้องใส่ท็อปปิ้งลงไป
ก็จะมีน้ำหนัก ใช่ครึ่งหนึ่งพอ ใส่
ประมาณ เชฟคะแต่สีสวยแล้วว่าต้องเอายิ่งกว่านี้ปะเอากรอบกว่านี้ปะ

ไม่มีใครคุมอภิษเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอภิษนี่นี่นี่นี่

กรอบ เขาทำเบคอนเสร็จแล้วนะ

เห็นสีแบบนี้มันแบบกำลังดีนะไม่ได้ไหม้นะ
ไม่ได้ ไหม้ อันนี้กำลังสวยเลย ไม่ ไม่ไหม้เลยไม่ไม่ไหม้เลยไม่ ไหม้ เลยครับ ดี เออมันกำลังดี

โอเค หลังจากที่เราผ่าขนมปังแล้วใช่ไหมครับ ค่ะ
โอเค แล้วก็เอาขนมปังไปอังกับกระทะ

แป๊บเดียวพอนะไม่ต้องแบบใช่ ไม่ต้องไม่ต้องแบะเราอังใช่ไหม

อ่าเรามี สาม คน สาม อันเลยไหมครับ

อ่าจริง อีกาว ลอนดอนลอนดอน สาม สามสาม สาม สาม

มอีกอันแล้ว แล้วที่ร้านเชฟอะ
มีเน้นเป็นพวกฮอตดอกอย่างนี้เหรอใช่ครับ

ปังเสร็จแล้วไส้กรอกเสร็จแล้วเบคอนเสร็จแล้ว ต่อไปขั้นตอนคืออะไรคะ

โอ้เออถ้าอย่างนั้นเราพักสักครู่ดีกว่าไหม
กลับมาเบรกหน้ามาทำท็อปปิ้งกัน